คุณผู้ชมค่ะไปดูงานประเพณีกันหลากหลายงานแล้วนะคะ

คุณเคยเห็นเปรตไหม เปรตเหรอ
เคยได้เห็นแต่จากนิทานเรื่องเล่าในตำนานนะคะ

ถูกต้อง สูงยาวแลบลิ้นแหละ

คุณเริ่มขนลุกหรือยังเพราะว่าดิฉันจะพาคุณไปดูว่า
เปรตในจินตนาการในความคิดเรากับเปรตที่วัดแห่งนี้เหมือนกันหรือเปล่า

คือเชื่อว่าทุกคนที่จินตนาการถึงเปรตจะต้องรู้สึกว่าเปรตต้องสูง
สูงมากและนี่คือหุ่นผีเปรตนะคะ
ชาวบ้านแถวนั้นเริ่มอกสั่นขวัญภาวะขนลุกขนชันกันไปหมดแล้ว
เพราะหุ่นเปรตหุ่นสองหุ่นนี้เขาตั้งอยู่ที่วัดแจ่มสุวรรณจังหวัดพิศนุโลก
แม่มากันเป็นคู่เลยนะผู้ชายกับผู้หญิง
เป็นเปรตชายหญิงลักษณะก็คือตาเนี่ยถลนออกมาจากเบ้า
ปากกว้างลิ้นยาวห้อยลงมาแขนขาก็ยาวคอก็ยาวนะสูงสิบเมตร
เปรตเนี่ยเขาบอกมือจะใหญ่เท่าใบลานด้วยใช่ไหม

ลักษณะแบบนี้ที่เรารู้กันมานี่แหละค่ะ
แล้วสูงสูงมากมากก็หลายหลายคนก็สงสัยว่าเอ๊ะ
ทำไมมีเปรตมาตั้งอยู่ที่นี่ผ่านไปผ่านมาก็ตกอกตกใจกันไปหมด
กลางวันน่ากลัวขนาดนี้คุณคิดว่าถ้าผ่านกลางคืนอะ

โอ้ยพูดในคำเดียวโกยเถอะโยม
ปรากฏว่า วดวันที่สิบหกตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดปีที่ผ่านมาเนี่ยนะ เขาดันถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งจริง ว่าง ครับ
นั่นไงล่ะ ใช่ก็เลยต้องมาสร้างผีเปรตไว้ที่วัดแห่งนี้ทันทีเลย
อย่างที่บนบานสารกล่าวเอาไว้เพื่อที่อยากจะให้เป็นประโยชน์ในการเตือนสตินะคุณนะ
แล้วก็เตือนคนในตำบลที่เข้ามาในวัดให้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบไม่ทำบาป
ทำกรรมไม่ผิดศิลธรรมจัญญาต่างก็ถือว่าเป็นเหมือนการสร้างบุญนะคะคุณ
เป็นการแบบว่าบอกกุศโลบายดี
ใครเห็นแบบนี้แล้วก็จะได้เรียนรู้
จะได้สอนลูกสอนหลานเวลาเข้าวัดทำบุญว่า
ถ้าเกิดทำผิดตายไปตกนรก
เป็นเปรตหน้าเปรตน่ากลัวไหมล่ะ
อยากเป็นเปรตไหมถ้าไม่อยากเป็นเปรต
ให้คิดดีทำดีอยู่ในศีลอยู่ในธรรม

ก็นี่สำคัญเนี่ยเขาตั้งใจดีอธิษฐานดีว่า

เพื่อเป็นประโยชน์ต่อผู้คนถูกต้องได้ตามที่ต้องการแล้วก็มาทำแล้วมันก็เป็นประโยชน์จริง

ถูกต้องแล้วแต่ก็ต้องยินดีด้วยนะคะ
ว่าเขามาขอให้ถูกรางวัลที่หนึ่งค่ะคุณ
เรื่องแบบนี้ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคุณผู้ชมนะ
เขาเล่ากันมาแบบนี้เราก็เล่าให้คุณผู้ชมฟังอีกทีหนึ่ง

เป็ดขยับได้มากเลย
เขาใส่ถ่านหรือว่าใส่เครื่องกลอะไรไว้ไหม?
ถ้าไม่ใส่น่ากลัวค่ะคุณ คุณผู้ชมครับ